ฤดูการนี้ถ่ายสดทางไทยรัฐทีวีกำลังเข้มข้นแล้ว
นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับในช่วงเล็กแรก

ดูผลการแข่งขันหน่อยนะครับคู่ที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดจบไปในช่วงหกโมงเย็นนะครับ
เป็นเกมการแข่งขันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ กุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีเจ้าบ้านอันดับหก
เปิดสนามตาปีอารีน่านะครับเจอกับโลโซดีไทเทค
โรสดีเนี่ยลงเล่นเป็นนัดที่สิบสองนะครับยังมีโปรแกรมค้างอยู่อีกหนึ่งนัดนะครับ
ข้ามไปเตะในช่วงเล็กสองเลย เจ้าบ้านก็ขึ้นนำก่อน สองศูนย์ นะครับ
จากนพรุษเชื้อหมอดูแล้วก็ทศวรรษโพทองนะครับในช่วงเก้านาทีแรก
จากนั้นทีมเยือนไล่มาหนึ่งต่อสองครับจากบรรหาร ขันติชัยขจรนะครับ
นาทีสิบหก ก่อนที่อีกสองนาทีลูกนี้โอ้โห
กำลังเซตกันอยู่เลยครับ เซตเกมรับกันอยู่
เจอยิงสวนตูมเดียวของกิติพงศ์พัวชัยครับ

ครึ่งหลังครับมาลุยกันหนักเลยครับ
ยิงเพิ่มอีกสี่ลูกนะครับจากนครคิดเห็นนาทียี่สิบเก้า
นฤชาแสงทองในสามสิบเก้าและวิทูลถาพินาอีกสองลูกนาทีสามสิบสี่และก็สี่สิบ
จบเกมครับสุราธานีชนะไป เจ็ดหนึ่ง มีเพิ่มเป็น ยี่สิบ แต้มรั้งอันดับ หก
ขณะที่โลโซดีไทเทคนะครับก็มีสิบสี่แต้มเท่าเดิม
ส่วนผลอีกสองคู่นะครับเดี๋ยวก็ติดตามกันได้นะครับในช่วงของข่าวพักดึกนะครับ
เห็นกันหน่อยนะครับอาจจะมีไฮไลท์มาฝากกันด้วยนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันที่เราสามารถสรุปมาให้ได้
ก็จะมีเกมระหว่างบางกอกซิตี้นะครับเอาชนะกรมทางหลวงหกต่อ
และนนทบุรีครับเก็บจะชนะนัดที่สองได้สำเร็จในซีซั่นนี้
เอาชนะแคทเอฟซี สามต่อสอง ได้ประตูในช่วงเหลือ เก้า วิสุดท้ายนะครับ
เกมฟุตบอลไทยลีกก็ถือว่าเข้มข้นเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ครับก็ติดตามกันได้นะครับ
แล้วก็มีซูเปอร์ฮอเวอร์นะครับกำลังเตะกับทางพัทยายูเนเต็ด
ช่วงนี้บางสนามเนี่ยมีฝนตกเลยก็ทำให้ผลการแข่งขันเนี่ย
อาจจะไม่เป็นใจแล้วก็ทำให้เกมนั้นเล่นกันค่อนข้างลำบากครับ